ดูเรื่องราวของการสร้างรายได้กันบ้างดีกว่า

เหล่าบรรดาเกษตรกรชาวนา
นี่เลยครับเขามีมาที่นาแห่งนี้
แต่ไม่ได้มาเกี่ยวข้าวนะ จับปลาครับ ทำอะไร

นี่ครับเป็นแบบว่ากิจกรรมแบบบรรทุ่งบรรทุ่งจริงนะ
แล้วดูบรรยากาศแบบนี้มันสนุกครับคุณผู้ชม
ที่ทุ่งนาเสมาใหญ่ตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัด
นครราชศรีมาย้ายใหญ่
ใหญ่ไปหมด พื้นที่ใหญ่อะครับ วันนั้นครับ
ชาวบ้านที่เขาประกอบอาชีพชาวนาเนี่ยต่างสนุกสนานเฮฮากันยกใหญ่
เขารวมตัวกันมาจับปลาหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปีฮะ

เก็บเกี่ยวแล้วก็เนี่ยครับมาหาปลากันตรงนี้

มีคล้องมี ถังมีข้อง

มีคล่องมีถังแล้วก็มีสวิง

ตอนเด็กดิฉันเรียกกูถัง กูถัง
เอากูถังเอาจริงคนอีสานเนี่ยเรียกกูถังเอากูถังไปด้วย
ยายชอบเรียกอย่างนี้

คืออย่างนี้ครับมาจับกันแบบนี้เพราะป้องกันไม่ให้ปลาในนาน
มันตายไปหลังจากระบายน้ำออกจากการเก็บเกี่ยวข้าวนั่นเอง
คือเขาระบายน้ำออกเดี๋ยวปลามันก็อยู่ตรงนี้อยู่ตรงคงตรงโครนอะเนาะ

เออจับไปดีกว่าไปเป็นอาหารก็ได้
แถมยังสร้างรายได้ก็ดีเหมือนกัน

อยากให้ดูผลงานหน่อย

มีภาพผลงานเหมือนกันนะปลาที่อยู่ในถังที่เขาเอาไป

นี่ มีทั้งปู มีทั้งปลา ขาดแต่น้ำเต้า
น้ำเต้าอยู่ในสวน เดี๋ยวไปทำน้ำพริก ลวกน้ำเต้ากิน
โอเคปลาอะไรบ้างอะ

อันนี้ปลาซ่อน

มันไม่ซ่อนตอนแรกมันซ่อนแต่เราหาเจอ
ปลาซ่อนปลาซ่อนปลาช่อนนี่แหละเอาแล้วยังมีไม่แน่ใจปลาหมอหรือเปล่านะ

คือดิฉันก็ไม่เชี่ยวชาญเรื่องการมองตา
มันจมโคลนเอาจริงนะไม่เคยจับหรอกเคยแต่กิน

ใช่เพราะว่าเอาวิธีการอย่างจับปลาหมอหรือปลาดุกมันต้องมีเทคนิคนะ

หมอเนี่ยสำคัญแง่งมันโอ้โหอย่างแหลมเลย

มันก็จะมีอย่างนี้เหมือนกัน

มันเป็นวิถีชีวิตเนาะของชาวบ้านเนาะคุณผู้ชมก็จับปลามากงมากินกันอะไรอย่างนี้นะคะมา